รถกระบะขนวัวจะพาวัวไปซ้อมวิ่งนะครับ
แต่ไปไม่ถึงมาหยุดอยู่กลางถนนเพราะอะไร
คุณผู้ชมดูสภาพรถพังยับเยินแบบนี้

วัวบางตัวนี่คุณผู้ชม
นอนอยู่กลางถนนแบบนี้ตัวนี้ตายนะฮะ
แล้วก็มีตัวอื่นที่เจ็บไป
แล้วก็เหตุการณ์นี้ยังมีคนเจ็บด้วยถึงสิบคนด้วยกันคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนทางหลวงชนบทพนมทวนดอนตาเพชรนะฮะ
ที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นถนนสองเลนแบบสวนกัน

โดยรถกระบะสีแดงมีคอกข้างหลังมาด้วยกันเก้าคน

กำลังจะพาวัวเหล่านี้ไปซ้อมวิ่งที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอพนมทวน
คุณผู้ชมแต่ประสบอุบัติเหตุซะก่อน
หน้ารถเละตุ้มเป๊ะแบบที่เห็นนี้นะครับ
ก็ชนประสานงาเข้ากับรถกระบะคันสีขาว

ในที่เกิดเหตุพบรถทั้งสองคันสภาพเสียหายอย่างหนักนะครับ
ด้านหน้าพังยับส่วนกระบะคอกที่ขนวัวมาด้วยนั้น
บริเวณคอกก็รับความเสียหายจากแรงกระแทก
มีคนที่มากับรถกระบะสีแดงที่อยู่ข้างหลังนะ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ได้รับบาดเจ็บรวมเก้าคน
ส่วนวัวตายคาที่ไปหนึ่งตัวนะครับ
และยังบาดเจ็บอีกสามตัวขณะที่ทางรถกระบะสีขาว
มีคนขับมาคนเดียวได้รับบาดเจ็บนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ทีมแพทย์ช่วยกันรักษาพยาบาลกันจ้าละวันเลย แล้วก็มีญาติของผู้บาดเจ็บเนี่ยตามกันมาด้วยความเป็นห่วงอยู่เต็มหน้าโรงพยาบาลเลย
นะครับผู้บาดเจ็บทั้งหมดที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคุณนะเก้าคนเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วนะฮะจะมีคนขับรถกระบะคอกเท่านั้นนะครับ
ที่ยังต้องรับการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
แล้วก็ส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลพหนพลพยุหเสนานะครับ
ตำรวจจะสอบปากคำคนขับที่บาดเจ็บทั้งสองรายสองฝั่ง

เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของถนนมืด